เมื่อวานนี้ท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขไปลุยเดี่ยวเลย

ท่านลุยเดี่ยวไปตรวจแถวถนนเข้าสารครับ
ปรากฏว่าพอไปตรวจเนี่ยเหมือนส่งสัญญาณจิ๊ด
ว่าการจิบการดื่มเดิมทีสามทุ่ม
อาจจะมีการขยายเวลาในอนาคตอันใกล้นี้
คุณหมอเกียรติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุขไปพร้อมกับอธิบดีกรมอนามัย
ผู้อำนวยการเขตพระนครผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาล

คือไปตรวจสถานประกอบการว่าแต่ละส่วนแต่ละจุด
ตั้งแต่ทางเข้าจนกระทั่งเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย
มีกระบวนการตรวจสอบรัดกลุ่มมากน้อยขนาดไหน
รัดกลุ่มมากฮะจะไม่รัดได้ไงพอไปถึงก็แหย่จมูกท่านประหลัดเลย
ดังนั้นเป็นไปตามมาตรการชัดเจนเดี๋ยวย้อนดูบรรยากาศหน่อย
ดูบรรยากาศถนนข้าวสารภาพรวมมันยังดูเงียบเงียบเหงาเหงา
นี่เขารู้ว่าคณะใหญ่จะไปตรวจหรือเปล่าเปล่ามันเงียบเหงาอยู่แล้ว
บรรยากาศมันยังไม่คึกคักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะความเคร่งครัด
เร่งครัดคือนักเที่ยวใครจะมาเนี่ยต้องเอาแอปพลิเคชันหมอพร้อมให้เขาดูนะ
ถ้าคุณฉีดสองเข็มเข้าได้ฮะถ้าหากฉีดเข็มเดียวยังเข้าไม่ได้
นี่คือความเข้มงวดหนึ่งความเข้มงวดสองคือทุกคนจะเป็นสายเดี่ยวหรือจะเป็นสายใหญ่
อันนี้หลายคนบอกนี่จะมาเที่ยวยังต้องแห่จมูกอีกเหรอ
เอาอุปกรณ์ให้ดูก็ยังไม่พอนะครับอันนี้อาจจะเป็นผลพวงทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยว
ในพื้นที่ของถนนข้าวสารยังไม่คึกคักสักเท่าไหร่
สรุปอีกทีท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบแล้วผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ
ผู้ประกอบการมีมีชาพลัสมีมาตรฐานชาชาพลัสเนี่ยค่อนข้างครบถ้วน
จะมีแค่บางส่วนเท่านั้นแหละลักลอบเปิดดังนั้นสั่งปิด
และสั่งดำเนินการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้ภาพรวมเนี่ยเกือบจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์

โอกาสขยายเวลานั่งจิบ

ทีสามทุ่มรอบนี้อาจจะมีการขยายมากขึ้น
เดี๋ยวจะส่งสัญญาณอีกทีไปยังกระทรวงสาธารณสุขก็คือ
ท่านหมอหนูหรือท่านอนุทินชาญวิรากูลรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อไปฮะ

เขาก็จะไปกินจะไปจิบจะไปดื่มที่ถนนข้าวสารเหมือนกัน

อยากให้เคร่งครัดแบบนี้มันจะได้ป้องกันได้ด้วย
แต่ทั้งหมดในกรุงเทพมหานคร
จะถามหมอหนูต่อให้หมอหนูตอบ

ตกลงแล้วจะมีการขยายเวลาจิบหรือไม่นะฮะ